คดีนี้ต้องถือว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
เพราะว่ามือปืนคนยิงเนี่ยนะ

เป็นอดีตผู้ต้องหาที่เคยก่อคดีสำคัญ
อย่างเช่นคดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขัน

คือต้องโทษประหารชีวิตด้วยนะคะ
เนี่ยแต่ว่าหลบหนีหลบหนีหมายสารไม่ยอมไปขึ้นศาล
หลบหนีแล้วก็มาก่อคดีอีกมาฆ่าคนอีกเนี่ยค่ะ
อันนี้คือมือปืนนะใช่ส่วนผู้จ้างวาเนี่ยคือเจ้าของปั๊มเก่า
อยู่ใกล้ใกล้กันค่ะป่วยเป็นอำมพลึกยกปั๊มน้ำมันให้เขาดูแล
หวังจะให้ดูแลตัวเองด้วยแต่ไม่ดูแลตัวเอง

แล้วพอตำรวจไปสอบเป็นพยงพยาน

ให้หลังไม่เท่าไหร่ไปฆ่าตัวตาย
ความคืบหน้าคดีคนร้ายบุกยิงนายประชาวรทัศน์

อายุสี่สิบเก้าปีสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรืองนะฮะ
ก่อเหตุอย่างอุกอาจครับที่ปั๊มซึ่งอยู่ในซอยโรงเลื่อย
ถนนเทศบาลหกตะบนสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
เมื่อสามสิบกันยายนที่ผ่านมา
นายประชาถูกยิงเข้าที่ไทยทอยทะลุเบ้าตาเสียชีวิตคาที่นะครับ
ส่วนนางปาลิตาถูกยิงเข้าที่ปากทะลุแก้มแขนแล้วก็แผ่นหลังอีกสี่นัดบาดเจ็บสาหัสอยู่
นะครับนี่ฮะคือผู้เจ็บทั้งสองคนนะครับ
ผู้เจ็บคือภรรยากับผู้ตายนะครับที่เป็นสามีนะครับ
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับมือปืนผู้ก่อเหตุนะครับ
มือปืนก็คือนายพันศักดิ์มงคลศิลป์อายุหกสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดชนบุรีกับนางธนพรสุโขใจอายุห้าสิบปี
เป็นชาวปราจีนบุรีเป็นสามีภรรยากัน
ทั้งคู่ถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ตำรวจตั้งรางวัลนำจับห้าหมื่นบาทนะครับทุกผู้ชมครับสำหรับผู้แจ้งเบาะแส
นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนได้
ตำรวจเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับพันตำรวจโทศิวนาศเสโส รองภูมิกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรเมืองสะแก้วนะครับบอกว่าคดีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับมือปืน
ก็เพราะว่าตำรวจนั้นลงพื้นที่สอบปากคำไปกว่ายี่สิบปากที่เป็นพยานนะ
หนึ่งในนั้นนะพยานนะก็คือนายดำรงฤทธิ์ กิติวราพรหรือว่าเสียท้งอายุหกสิบหกปี
ท้งเนี่ยเป็นอดีตเจ้าของปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุแล้วก็มีบ้านอยู่ไม่ไกลจากปั๊มนะฮะ
วันนั้นตำรวจไปสอบปากคำในฐานะพยาน
คือเสียท้งเนี่ยนอนอยู่ในบ้านอยู่ใกล้กับปั๊มที่เกิดเหตุเพราะว่าเป็นอำมพลึก

ค่ะคือเป็นเหมือนกับนอนติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้ค่ะ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ว่าความคิดความอ่านสมองสมองเนี่ยยังดีอยู่

แต่ทำอะไรไม่ได้ป่วยติดเตียงเป็นอมพลึก
ตำรวจก็สอบปากคำในฐานะพยานนะ
แต่หลังจากนั้นวันที่สองตุลาคมเสียท้งหายตัวไป

ตำรวจก็ติดตามไปทางญาติเพื่อให้มาเออตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมหน่อย
ไปพบว่าอ้าวที่หายไปแล้วติดต่อไม่ได้เนี่ย
เสียท้งไปจมน้ำเสียชีวิตที่จังหวัดอำนาจริงเมื่อวันที่สี่ตุลาคม
แล้วก็พบเพียงรถวิวแชร์ ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ
จากการสืบสวนเชิงลึกพบว่าอ้าวเสียท้งเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
จ้างมือปืนไปฆ่าสองสามีภรรยาเจ้าของปั๊ม
คาดว่าการที่ไปตกน้ำเสียชีวิตตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ตกน้ำแต่เป็นการฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด
สำหรับปมเหตุในครั้งนี้นะครับก็มาจากความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตำรวจบอกว่าเป็นความเครียดแค้นของเสียท้ง
ที่มีต่อนายประชาผู้ตายกับนางปาริตาที่บาดเจ็บสาหัสในตอนนี้
เนื่องจากเดิมปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุเป็นปั๊มของเสียท้ง
แต่ต่อมาเสียท้งให้นางปาริตาที่ก่อนหน้านี้เป็นผู้ดูแลเสียท้ง
แล้วก็มาช่วยงานอะไรอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยให้ดูแลกิจการแทน
กิจการเป็นชื่อนางปริตาด้วยนะแต่คุยกันไว้แล้วว่า
ต้องดูแลเสียท้งนะ โอนปั๊มน้ำมันให้ให้กิจการแต่ว่าต้องดูแลเสียท้ง
แต่ระยะหลังเนี่ยนางปาริตาไม่ค่อยได้ดูแลเสียท้ง
คำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ก็เลยอาจเป็นชนวนเหตุให้เสียท้ง
เครียดแค้นจ้างมือปืนมาฆ่าทั้งคู่

สร้างโครงการหมู่บ้านหรือว่าอะไรได้เนี่ยแต่ว่าความคิดทางสมองเขาไม่ตายนะเขาเขายังไปได้เลิศนะครับเขาก็สามารถดำเนินการได้แล้วที่เนี้ยเขามีปมด้อยตรงนั้นอะถ้าเผื่อใครมีมีมีใครมา
ก็ไม่เข้าไปดูแลไปดูแลเลย

ก็มีปากเสียงกันรุนแรง

ไม่โด่งดังดูดีนะครับ นะครับ
ทำให้คนที่มีความพิการทางร่างกายอยู่แล้ว
ก็อาจจะเก็บกฎหรืออะไรได้
แต่ว่าเขาสามารถโทรศัพท์สั่งการหรืออะไรได้
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วเสียท้งคนจ้างวานเนี่ย
ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นอำมพลึกอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ

นายพันศักดิ์เนี่ยรู้จักกันได้ยังไง
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะยากค่ะ
ท้งเองเป็นผู้กว้างขวาง

คาดว่ามีการพูดคุยโทรศัพท์ติดต่อกัน
ก่อนเกิดเหตุเพียงสิบวัน
แล้วก็หลังจากก่อเหตุวันเดียวนะคะ
มีหลักฐานการโอนเงินค่าจ้าง

โอนเงินเข้าบัญชีของภรรยามือปืน

ตอนนี้คาดว่านายพันศักดิ์กับภรรยายังไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศค่ะ

จับภาพเอาไว้ได้ตอนอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่าเร็วนี้ได้ตัวแน่นอน

นักข่าวของเราคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุที่บริเวณปั๊มน้ำมัน
ตั้งแต่วันแรกที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเลย

คุณอรพันธ์เนี่ยก็ไปคุยกับคนที่จ้างหวานฆ่า
ในตอนนั้นในฐานะพยาน
ก็คือที่นอนอยู่เนี่ยแหละ เสียทงเนี่ยแหละ
นี่คือก่อนที่จะหายตัวไปแล้วก็ไปเสียชีวิตตกคลอง
ใช่เราไปคุยมาก่อนในฐานะที่เสียท้งเป็นพยานไง
บอกว่าอุ้ยนอนอยู่นะตอนตีห้าได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด

พอสิ้นเสียงปืนนางปาลิตามาเคาะประตูมาขอความช่วยเหลือ
เขาก็เลยเรียกให้แม่บ้านช่วยนางปริตา
พานางปริตากับสามีส่งโรงพยาบาล
เขาให้ข้อมูลแบบนี้เลยเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากแบบนี้เลย
คุณอรพันธ์นักข่าวของเราก็บอกว่าตลอดการพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
ท้งก็ดูปกติดีนะไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยด้วย
แต่ว่าเขาบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะ
ไม่ให้ปล่อยเสียงสัมภาษณ์ไม่ให้เห็นหน้าเวลาพูดคุยอะไรแบบนี้ค่ะ
แค่เล่าเป็นข้อมูลแล้วให้นักข่าวมาเขียนข่าวบอกเท่านั้นนะ

ซึ่งวันนั้นเราก็เคารพเรื่องของแหล่งข่าวนะ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเปิดเผยหน้าไม่อยากเปิดเผยตัวตน
ให้แต่ข้อมูลเราก็ไม่ได้เอาภาพอะไรมาออก
ต้อง แต่วันนี้กลายเป็นอ้าวผู้จ้างหวาน
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตำรวจคาดว่าก็ฆ่าตัวตายหนีความผิดนะฮะ
สำหรับศพของเสียท้ง
ญาติได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดที่สะแก้วนะฮะ
สะแก้วพระอารามหลวงนะครับ
โดยไม่อนุญาตให้เข้าไปเก็บบรรยากาศอะไร
แล้วก็ญาติญาติก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น
ก็บอกว่าก็ขอความสงบเป็นส่วนตัวนะครับ
เพราะญาติญาติบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็กระทบจิตใจของฝ่ายญาติของเสียท้งเหมือนกัน

ว่ามือปืนที่ก่อเหตุเหตุการณ์นี้เนี่ย

ถือว่าเป็นมืออุ้มฆ่าระดับพระการเลยนะ

คดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกศรีธนขัน
คดีอุ้มฆ่าเสียอ้วนโรงเกลือเนี่ยค่ะ
จริงแล้วเขาต้องโทษประหารชีวิตอยู่นะคะ
แต่ว่าหนีหมายสารไม่ยอมไปสาร
หนีจนสุดท้ายมาก่อเหตุที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
แล้วก็ลงมือฆ่าสองสามีพระยา
สามีเสียชีวิตและภรรยาบาดเจ็บสาหัส
ไปตรวจสอบประวัติดูมือปืนนายพันศักดิ์มงคลศิลป์

เป็นอดีตในตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทตอนนี้อายุหกสิบสามปีแล้วค่ะ

เหตุการณ์คนร้ายบุกยิงนายประชาวรทัศน์อายุห้าสิบสองปี
และนางปาริดาวรทัศน์อายุห้าสิบปีเจ้าของปั๊มน้ำมันที่จังหวัดสะแก้ว
ก็เลยทำให้ชื่อของนายพันศักดิ์อยู่บนหน้าสื่ออีกครั้งหนึ่ง

ชื่อของนายพันศักดิ์เนี่ยโผล่ในคดีใหญ่

ตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นนายพันศักดิ์เป็นพันธุ์ตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ค่ะ
เป็นลูกน้องมือดีของพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศ
อดีตผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจในตอนนั้นนะคะ
ก็เป็นตำรวจชุดสะสางคดีเพชรซาอุคุณผู้ชม

สาเหตุที่นายพันศักดิ์ถูกจับ
เพราะว่าทำการจัดฉากฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์
ทำทีเป็นเกิดอุบัติเหตุ
สภาพรถเบนท์ถูกชน
หลังจากพบเสียสันติหรือนายสันติศรีธนขัน
เข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะผู้รับซื้อเพชร
แล้วก็ต้องสงสัยว่าช่วยปลอมแปลงเพชร
ให้กับในพลศรีกากีรายหนึ่งเพื่อส่งคืนไปยังทางการซาอุดีอาราเบีย
แล้วจากการสอบสวนครั้งนั้นนะคะ
นายพันศักดิ์ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
สารก็เลยพิจารณาจากโทษประหารชีวิต
ก็เลยเหลือจำคุกสี่สิบปี
พอเข้าคุกปุ๊บได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษมาเรื่อย
พ้นโทษออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
นายพันศักดิ์คนนี้ เรียบร้อย คดีนั้นเรียบร้อยแล้ว
ออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ออกมาไม่หยุดอะ
มาก่อเหตุอีกอะค่ะ นายพันศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับ ครับ
หายตัวไปของนายชัยชนะหมายงานหรือเสียอ้วน
นักธุรกิจในตลาดโรงเกลือเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ออกมาปีเดียวออกมาปีเดียวมายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้เลย
ลักษณะเป็นการอุ้มฆ่าเผานั่งยางค่ะ
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
แต่ว่านายพันศักดิ์ได้รับการประกันตัวออกไป
แล้วก็หลบหนีไม่มาขึ้นศาลตามกระบวนการพิจารณา
ถูกออกหมายจับนะคะถูกออกหมายจับจนเวลาผ่านล่วงเลยไป
การสืบพยานในชั้นศาลของทั้งสองฝ่ายสืบเสร็จแล้ว
สารจังหวัดสะแก้วมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตนายพันศักดิ์นะแต่
พันศักดิ์หนีอยู่ไงแล้วก็ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย
ทั้งที่ต้องโทษประหารชีวิตแล้วก็ถูกออกหมายจับ
โผล่อีกทีก็คดีนี้มายิงเจ้าของปั๊มน้ำมันที่สะแก้วเนี่ย
แล้วก็หนีหายไปอีกเนี่ยเนี่ยค่ะคดีใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นน่ะ
อุตส่าห์ร่ำเรียนมานะจนรับราชการตำรวจได้นะ ใช่
สุดท้ายเลือกวิถีแห่งการเป็นโจรเป็นมือปืนนะครับอ่า
ตอนนี้ก็ยังหนีอยู่ นะครับ ยังหนีค่ะ